ไปดูความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาไทยในการลุยศึกโอลิมปิกที่บราซิลกันหน่อยนะครับ
มาดูความเคลื่อนไหวในไทยกันหน่อยกับเหล่าบรรดากองเชียร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจังหวัดชุมพร
เขาเตรียมตัวกันแล้วครับเตรียมตัวที่จะลุ้นเหรียญรางวัลเหรียญแรกจากการแข่งขันยกน้ำหนักหญิงนะครับ
ลุ้นคนนี้ก็คือน้องแนนโสพิตาธนสารซึ่งเป็นชาวชุมพรครับ
โดยกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับเหรียญแรกที่ทัพนักกีฬาไทยจะได้ลุ้นนั่นก็คือ
จากน้องแนนโสพิตาธนสารจอมพลังสาวจากจังหวัดชุมพร
ในกีฬายกน้ำหนักรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมหญิงในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมนี้เวลา ห้านาฬิกานะครับ
ซึ่งบรรยากาศที่บ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับหก หมู่ แปด ตำบลวิสัยใต้ อำเภอสวีจังหวัดชุมพร
บ้านเกิดของน้องแนนครับคึกคักเลยทีเดียวโดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลวิสัยใต้นะครับ
ว่าหากน้องแนนสามารถคว้าเหรียญรางวัลติดมือกลับมาได้ทางชุมชนเนี่ย
ก็จะมีรางวัลพิเศษเพิ่มให้ด้วยเช่นกัน
เธอนั้นดีใจครับที่ลูกสาวได้เตรียมที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและชาวชุมพรนะครับ
จึงจะขอส่งกำลังใจให้กับน้องแนนทำให้ได้ดีที่สุด
และประสบความสำเร็จเพื่อเป็นของขวัญให้กับประเทศไทยและชาวชุมพรต่อไป
ส่วนความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาเทควันโดไทยกันบ้างนะครับ

ทั้งสามคนครับประกอบไปด้วยเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
ดีกรีแชมป์โลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และแชมป์เอเชียล่าสุดในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีน้องนกพันนภาหานสุจินรุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
และเจ้าเทมเทวินหารปราบรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายครับ
ซึ่งทั้งหมดนั้นได้ทำการเก็บตัวอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
วันนี้นะครับได้มีการซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นครับดรสมคิดปิ่นทองเลขาธิการสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยครับ
ได้นำคณะนักกีฬาและโค้ชนั้นไปทำบุญถวายอาหารเพล
พระอาจารย์อุทัยชานุตโมแห่งวัดห้วยลาดอำเภอภูเรือออกไปครับอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ที่เดินทางมายังวัดป่าเทศลังศรีในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ
โดยทีมเทควันโดครับได้ถวายอาหารเพลที่ร้านอาหารไทยในกรุงลอนดอน
ซึ่งพระอาจารย์อุทัยและคณะได้สวดให้พรและให้เขียนผ้ายันที่หลังฝ่ามือของทั้งสองของทั้งสองข้างทั้งสามคนนะครับ
และให้พรสั้นๆว่าเอาชนะแล้วก็พร้อมกับมอบผงพระและเหรียญพิมพ์รูปพญานาคให้กับนักกีฬาเป็นขวัญและกำลังใจครับ
ส่วนทางด้านเจน วงวรโชตินะครับหนึ่งในสามนักวิ่งมาราธอนไทยได้เผยถึงความพร้อมล่าสุดก่อนการแข่งขัน
โอลิมปิก สองพันสิบหก โดยนักวิ่งวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับเผยว่าเวลานี้ทางโค้ชนั้นได้พยายามสร้างสปีดขึ้นมาและคุมในระยะการวิ่งทางไกล
ด้วยการทำสถิติให้ต่ำกว่า สอง ชั่วโมง สี่สิบสอง นาที แต่ก็มีปัจจัยในเรื่องของสภาพอากาศเป็นส่วนประกอบนะครับ
ซึ่งถึงเวลานี้สภาพร่างกายของเธอนั้นเองก็ปรับตัวได้เนื่องจากเวลาที่นี่กับสหรัฐอเมริกานั้นต่างกันเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นครับ